ครอบครัววงกระจ่างค่ะได้รับร่างของพี่ตัวมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดนาคปรกซอยเทิดไทย สี่สิบเก้า ย่านภาษีเจริญค่ะ
สำหรับพิธีรดน้ำศพเย็นวันนี้นะคะครอบครัวได้จัดขึ้นเป็นการภายใน
และไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเก็บภาพนะคะ
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะที่สังเกตจากภายนอก
ก็พบว่ามีคนใกล้ชิดแล้วก็เพื่อนสนิทในวงการ
เช่นพี่อ๊อฟพงพัฒน์พี่แดงธัญญาพี่ปูอัญชลี
แล้วก็พี่ตู้จรัสพงศ์ค่ะเดินทางมาร่วมพิธีรดน้ำศพ
โดยครอบครัววงกระจ่างแจ้งกับสื่อมวลชนว่า
ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้
โดยพิธีสวดพระอภิธรรมค่ะจะจัดขึ้นในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ไปจนถึงวันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายน และจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ
หลังการจากไปของสามีอันเป็นที่รัก พี่เปิ้ลค่ะได้โพสต์ภาพสุดเศร้า
คือภาพทุกคนในครอบครัวจับมือพี่ตัวเอาไว้พร้อมกับข้อความสุดอาลัย
เป็นท่อนหนึ่งของบทเพลงค่ะว่าจะรัก จะรักเธอตลอดไปเป็นลมหายใจของกันและกัน
นอกจากนี้ค่ะก็มีภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกแล้วก็อีกหนึ่งภาพนะคุณผู้ชม
เป็นภาพที่คาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่พี่ตัวกำลังป่วยหนักค่ะ
เพราะในภาพนั้นพี่ตัวดูสู้ผอมลงไปมากเลยทีเดียวนะคะ
ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นข่าวที่ช็อกวงการบันเทิงมากจริงนะครับ
เพราะว่าพี่ตัวสรรยูเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นแบบของคนในวงการบันเทิงนะคะ
เพราะว่ามีข้อความไว้อาลัยแสดงความอาลัยถึงพี่ตัวสรรยูมากมายค่ะคุณผู้ชม

เริ่มกันที่คนแรกนะคะเป็นเพื่อนเลยค่ะเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนเลย
พี่ดี้นิติพงศ์หอนาคเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนที่สถาปัตย์จุฬาค่ะ
พี่ดี้โพสต์ภาพเป็นภาพสีขาวดำนะคะสมัยที่ยังเรียนอยู่ด้วยกัน
เรียนกับพี่ตัวภาพนี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีภาพสมัยหนุ่มพร้อมข้อความบอกว่า
สรรยูเพื่อนฉันหล่อที่สุดหล่อแบบไม่เคยรู้ตัว
ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักจนถึงวันนี้ไอ้ตัวมึงจะรีบไปไหน
พรุ่งนี้ว่าจะไปเยี่ยมก็ไม่รู้จักรอ เออ กูทำอะไรแถวนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวตามไป
นี่เป็นข้อความจากเพื่อนนะคะอย่างพี่ดี้นิตพงศ์หอนาคนะคะ
ด้านพี่แอมสวรรคเองก็เป็นอดีตคนสนิทได้โพสต์ภาพต้นไม้ค่ะ
เป็นต้นไม้สีขาวดำภาพนี้พร้อมข้อความบรรยายความรู้สึกหลายบรรทัศน์ยาวเหยียดเลยค่ะ
ใจความนะคะประมาณว่า เรียนรู้การเกิดแก่เจ็บตาย
ไม่มีอะไรค้างคาใจไม่มีเวรกรรมไม่ดีต่อกันและกัน
ไปดีนะพี่น้องก้มกราบลาเป็นครั้งสุดท้าย
ทั้งที่น้องแน่ใจว่าจะเป็นคนไปก่อน
พี่ตัวนอนนะอีกหน่อยเราทุกคนก็คงไปเหมือนกัน

ในละครมนรักลูกทุ่งที่นำมารีเมคใหม่
ซึ่งเป็นบทที่พี่ตัวสรรยูสร้างชื่อ
แล้วก็เคยเล่นไว้พร้อมกับบอกว่า
ผมไม่ลังเลเลยที่จะเล่นบทเดียวกับพี่แม้ผมจะเล่นได้ไม่ถึง
ครึ่งที่พี่ทำแต่ผมก็ภูมิใจเสมอที่มีพี่เป็นต้นแบบใน
การทำงาน ละครหลายๆเรื่องผมก็ได้เอาพี่เป็นแบบอย่างมาโดย
ตลอดขอบคุณพี่ตัวมากๆครับสำหรับผลงานต่างๆที่เป็นต้นแบบ
ให้นักแสดงรุ่นน้องอย่างผมได้เอาเป็นแบบอย่าง รวมไปถึงนัก
แสดงรุ่นลูกนะคะอย่างคุณต้นตะวันที่มีชื่อเสียงจนเป็นที่
รู้จักกันจากบทบาทของน้ำพุค่ะน้ำพุเนี่ยนะคะเป็นละคร
ที่พี่ตัวเนี่ยกำกับค่ะซึ่งคุณเติ้ลเนี่ยก็เผยความรู้สึกหลัง
จากทราบข่าวว่ามันเป็นวันที่มืดมนต์ในชีวิตมากเลยที่ผมมี
ทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าอาตั้วสรรยูท่านเนี่ยเป็นทั้ง
พ่อและเป็นทั้งอาจารย์ให้ผมสามารถประกอบอาชีพในวงการ
บันเทิงมาจนถึงปัจจุบันถ้าถามว่าใครคือฮีโร่แล้วก็แรง
บันดาลใจผมไม่ลังเลเลยนะที่จะตอบว่าอาตั้วสรรยู
วงกระจ่างค่ะ มาดูด้านนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก
เธอเคยมีโอกาสร่วมงานกับพี่ตัวในละครเรื่องบันลังหงษ์
เธอก็ได้เล่าความรู้สึกผ่านภาพแห่งความทรงจำภาพเมื่อ
สักครู่คุณผู้ชมบรรยายเอาไว้มากมายเลยบอกว่าโชคดีที่
สุดของหนูที่ได้เป็นนักแสดงของพ่อกำกับพ่อผู้กำกับของ
หนูทิศทางของหนูครูของหนูพ่อของหนูตลอดไปขอบคุณทุก
อย่างที่ทำให้เราได้เจอกันขอบคุณทุกอย่างที่พ่อมีที่พ่อ
เป็นให้หนูพ่อจะอยู่ในหัวใจและอยู่ในความทรงจำของหนู
ตลอดไปจริงแล้วก็ยังมีอีกหลายข้อความนะคะของคนในวงการ
บันเทิงที่มีการแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของพี่ตัว
สรรยูในครั้งนี้มากมายเพราะว่าถือว่าเป็นครูเป็นต้นแบบแล้ว
ก็เป็นบุคลากรคนสำคัญของวงการบันเทิงไทยในบ้านเราเลย
ก็ว่าได้ ค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะกว่า สี่สิบ ปีที่คุณตัวนั้นอยู่
ในวงการบันเทิงนะคะมีผลงานนับร้อยร้อยเรื่องเลยค่ะซึ่งอยู่
ในความทรงจำแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับเราแฟนคลับ
ทุกคนด้วยนะ คะ เดี๋ยววันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะจะพา ค่ะ
คุณผู้ชมย้อนกลับไปดู ห้า ผลงาน ห้า ชิ้นผลงานนี้ค่ะ เขาเรียก
ว่าเป็นระดับขึ้นหิ้งของนักแสดงคุณภาพคนนี้ค่ะ ผลงาน ค่ะ
การแสดงที่ทำให้ชื่อของคุณตัวสรรยูวงกระจ่างนั้นเป็น
ที่รู้จักในฐานะนักแสดงหน้าใหม่คือละครเรื่องนี้ค่ะเก้าอี้
ขาวในห้องแดง จริง ๆ นี่ไม่ใช่ผลงานแรกของพี่ตัวนะคะ ผล ค่ะ
งานแรกค่ะคือเลือดคติยาแต่ว่าไม่ได้ออกอากาศเพราะว่าติด
ปัญหาเรื่องความมั่นคง ทำให้เก้าอี้ขาวในห้องแดงเป็นผลงาน ค่ะ
แรกที่ได้ออกอากาศ แล้วก็ทำให้ชื่อของพี่ตัวนั้นเป็นที่
รู้จักในทันที เพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยประสบความสำเร็จ
เป็นอย่างสูงด้วยเนื้อหาแล้วก็รูปแบบที่นำสมัยจนเกิด
กระแสนิยมในตัวเหล่านักแสดง รวม ไปถึงเสื้อผ้าทรง ผม จากกินข้าว ต่อครับ เออแต่บอก ก่อนนะว่าเรา
ตัวละครในเรื่องนี้ด้วย ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งผลงานค่ะที่ตาตรึงไม่เป็นไรแล้ว นะเราก็กินไม่จุแบ่งกันก็แล้วกัน
ใจแฟนละครไม่แพ้กันนั่นก็คือบทบาทของคุณหลวงอัครเทพ
วรากรคู่กับพี่แอนซีเรียมพักดีดำรงฤทธิ์ค่ะในทวิภพค่ะ
วิภพคุณหลวงในทวิภพนั่นเอง ใช่ค่ะ ประสบความสำเร็จสูงสุดนะคะ
จนสามารถส่งให้พี่ตัวค่ะคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม
ไปครองได้สำเร็จหลังจากเข้าชิงมาแล้วหลายครั้ง คุณผู้ชม
ค่ะหากพูดถึงละครโทรทัศน์เชื่อว่าทุกคนต้องยกให้กับ
บทไอ้คล้าวในมนรักลูกทุ่ง ใช่เลยถือว่าเป็นเรื่องที่
เฟื่องฟูมากในยุคนั้นนะคะ สนุกสนานมากเลยเนาะนะคะเป็น
หนึ่งผลงานที่อยู่ในดวงใจแฟนละครค่ะ ผ่านมากว่า ยี่สิบห้า
ปีแต่ ทุกคนค่ะก็ต้องยกให้เป็นละครเรื่องนี้นะคะ ยกให้ พี่คลาว จ๋า
เป็นผลงานสุดโดดเด่นของพี่ตัว แล้วก็มนรักลูกทุ่งที่พี่ตัวได้ประกบกับพี่น้ำพึ่งณัฐริกาเนี่ยเรื่องนี้สร้างสถิติค่ะ เป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลเป็นอันดับสามของเมืองไทย เป็นรอง แค่ดาวพระศุกร์อันดับหนึ่งคือคู่กรรมเวอร์ชั่นพี่เบิร์ดนั่นเอง ค่ะ โอ้โ ฮ
สำหรับผลงานการแสดงภาพยนตร์ก็ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าหนึ่งในผลงานแห่งความทรงจำค่ะคือการรับบทบาทพระเทียนราชา
หรือพระมหาจักรพรรดิในภาพยนตร์ประวัติศาสตร์สุริโยไทย
ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ที่ทำรายได้ในปีที่เข้าฉายสูงที่สุดนะคะ ถึง ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาททีเดียวค่ะ
มาดูผลงานละครเวทีกันบ้างนะคะจริงๆแล้วค่ะพี่ตัวเนี่ย
เล่นละครเวทีมาตั้งแต่เป็นนิสิตจุฬาแล้วพอมาเอาดีในวงการบันเทิง
ก็มีผลงานละครเวทีรวมแล้วก็สามสิบกว่าเรื่องเลยค่ะ
แต่เชื่อว่าหนึ่งในเรื่องที่ต้องบอกว่าขึ้นหิ้งเลยนะคะก็คือละครเวทีเรื่อง

ถูกต้องค่ะ ตาตรึงใจ ค่ะนะ
ร่วมกับพี่มอสปฏิพานค่ะแล้วก็พี่นัทมีเรียนะคะ
ละครเวทีเรื่องนี้ค่ะประสบความสำเร็จอย่างมากเลย
ถึงขนาดที่ทำรอบการแสดงไว้ถึง ห้าสิบสาม รอบเลยทีเดียวนะคะ
ถือว่าเป็นการแสดงที่ยาวนานเพราะว่าได้รับการตอบรับที่ดี
มีเสียงตอบรับจากแฟนว่าเล่นอีกได้ไหมสนุกเหลือเกินเรื่องนี้
ใช่แล้วก็ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่านี่ทั้งหมดนี้เป็นผลงานขึ้นหิ้ง
แต่จริงแล้วยังคงมีหลากหลายเรื่องราว
พี่ตัวสรรยูได้สร้างฝีมือดีไว้ในวงการบันเทิงไทยนะคะ
ยังไงผลงานต่างๆของพี่ตัวจะอยู่ในหัวใจของแฟนๆชาวไทยตลอดไปแน่นอนค่ะ